เพราะมีเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้นมากมาย
ปรากฏว่ามีมือปริศนาเข้าใจว่าเป็นมือผี
โผล่เห็นแบบเด่นชัดเน้นด้วยตาท่านเองฮะ
สาวคนนี้ก็เหมือนกันมาจากคลิปของคุณพรณพัฒน์นะฮะ
จังหวัดระยองคลิปคนเดียวอยู่ห้องคนเดียวแมวเหมียวก็ไม่มี

ตอนแรกไม่รู้คือทำคลิปอมยิ้มเรียบร้อยแล้ว

สุดท้ายแล้วมีคนโพสต์กลับมา

เห็นมือปริศนาไม่รู้มือใคร
หลายแต่หลายคนมันก็มีการโหลดคลิปนี้ไว้ แล้วมีการสโลภาพ มีการซูมภาพ
มีการขยายภาพมองให้ชัดไปกว่านี้เหมือนเป็นอุ้งมือจริง
เหมือนเป็นอุ้งมือแล้วมีบางครั้งเนี่ยบางวินาทีเสี้ยววินาที
ที่นิ้วมันเหมือนยกขึ้นมาเหมือนนิ้วลากนิ้วขึ้นมา
พยายามจะแตะไหล่แตะบ่าของคุณพรณพัฒน์เนี่ยดูมุมนี้สโลให้ทีนะฮะ
เหมือนนิ้วเลยไหมเหมือนมีนิ้วโป้งนะ นิ้วชี้สูงขึ้นมาหน่อยและสามนิ้วที่เหลือ เหมือนนิ้วชี้
แล้วก็ปาดรูปไหล่ของเธอไป แล้วก็หลบไปเหมือนแวบมาแล้วแวบไปยังไงอย่างนั้นเลย
คุณพรณพัฒน์บอกคือตอนแรกเห็นคลิปนี้ก็ตกใจเหมือนกัน
ชาวเน็ตมองสองมุมเสียงแตกมุมหนึ่งบอกเออน่าจะเป็นมือผีโผล่
น่าจะเป็นวิญญาณหรือจะเป็นมือผีโผล่จริง
แต่บางคนบอกผมไม่เอาผมคืออะไรผมคุณพรณพัฒน์ไหม เส้นผมเหรอ
เป็นไปได้ไหมแต่คุณพรณพัฒน์ยืนยันวันนั้นมวยผมเหรอภาษาผู้หญิงนะฮะ

เป็นช่อไว้เป็นอย่างดีที่ศีรษะด้านหลังคือมันสูงขึ้นไปข้างบน

คุณพรณพัฒน์โชว์โชว์การมวยผมคราวที่แล้วหน่อยอ้าวไอ้ตัวสอนมาอย่างไหนเนี่ยให้ดูให้ดูว่าวันนั้นน่ะมวยผมมัดผมแบบนี้
ที่มันเป็นก้อนกระจุกอยู่อยู่หลังศีรษะเรา
เพราะฉะนั้นจะไม่มีหรอกมันจะไม่มีออกมาเป็นมือเป็นอะไรขนาดนั้นเลย
เพราะมวยเก็บเกือบหมดอะเห็นเห็นลำคอเลยเห็นไหมเห็นคอเห็นหมดเลย
ผมไม่มีเลยนะฮะคุณพรณพัฒน์จึงมั่นใจว่าวันนั้นที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็นมือผี
คุณพรพัฒน์เชื่อเองว่าน่าจะเป็นมือผีจริงฟังเสียง

ค่ะ มามัดผมให้ดูนะคะว่าถ่ายคลิปเป็นมัดผมทรง

เดี๋ยวจะไปอีกอัน นี่นะคะ ผมที่มัดก็จะเป็นทรงนี้สะบัด สะบัด
จริงนะคือสะบัดซ้ายสะบัดขวามันก็จะไม่ออกมาเป็นปลายผม

ไม่มีความที่จะได้เหมือนกับมือใครเลย
คุณพรณพัฒน์จึงเชื่อหมดใจว่าสิ่งที่มันเกิดไปคราวที่แล้วเนี่ย
มันน่าจะเป็นมือผีจริงเป็นมือปริศนาเป็นมือผีของจริงกลัวไหม
ถามคำเดียวกลัวไหม ไม่กลัว เพราะไม่ได้เจอแบบจะจะจังๆ ถ้าเจอจะจะจังๆมาถามใหม่เดี๋ยวจะตอบใหม่ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมาเจอผ่านคลิปก็เลยไม่ได้กลัวนะฮะ
เหมือนเขามาหาพี่เพื่อตั้งใจอยากจะบอกอะไรพี่แล้วล่ะ
ถ้าเป็นเราสมมุติเราถ่ายรูปคนเดียวโจ๊ะเจ๊คนเดียว
เราเชื่อว่าคนเดียวสักพักเดี๋ยวมีหน้าคนอื่นมา
ถ้าถามเหมือนคุณพรณพัฒน์ตอบเลยไม่ต้องถาม